กรณีที่ผู้ปกครองเด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ปี
ได้ไปร้องมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
ว่าอยากจะให้เอาผิดกับคุณครูที่ปล่อยประละเลยนะคะ
ปล่อยให้น้องออกไปจากโรงเรียน กับผู้ชายคนหนึ่งครับ
คือผู้ชายคนนี้จริงก็รู้จักกับทางครอบครัวของน้อง

ครูก็ไม่สอบถามอะไรก็ปล่อยไปกับผู้ชายคนนี้
และสุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็ล่วงละเมิดทางเพศของน้อง
ล่าสุดตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมมีการตั้งคณะกรรมการ

ผู้มนุยการศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองและช่วยเหลือเด็กนักเรียน

ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ประถมศึกษาปฐุมธานีเขตสอง
ได้เข้าพบนางปวีนาหงษกุล
ประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
เพื่อสอบถามนะคะสำหรับกรณีเด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ปี
ที่ถูกคนร้ายรับตัวออกไปจากโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอ
หนองเสือจังหวัดปฐุมธานีหลังเคารพทงชาติ
แล้วก็พาไปก่อเหตุกระทำชำราว
ก็ไปสอบถามพูดคุยเพื่อเป็นข้อมูลในการช่วยเหลือ
แล้วก็มีการตรวจสอบข้อที่จริงกับทางโรงเรียนค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ผู้ปกครองเด็กเข้าพบคุณปวีนานะคะเพื่อขอความเป็นธรรมให้ดำเนินคดีกับครูที่ปล่อยให้ลูกสาวออกไปกับคนแปลกหน้าโดยไม่สอบถามข้อมูลให้แน่ชัดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่สิบสามกันยายนที่ผ่านมาค่ะ
คนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายไปหลอกครูว่าพ่อกับแม่เด็กเนี่ยให้มารับตัวเด็กไป
ซึ่งจริงแล้วตามรายงานข่าวบอกว่าผู้ชายคนนี้ก็รู้จักกับครอบครัวเด็กนะคะ
จากนั้นคนร้ายก็พาน้องซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
ล่วงละเมิดทางเพศแล้วก็ส่งตัวน้องกลับไปโรงเรียนตามปกติ
คุณปวีนาบอกว่าตอนนี้ได้หาที่เรียนใหม่ให้กับน้องแล้วค่ะ
เพื่อเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมแล้วก็ฟื้นฟูสภาพจิตใจ
ขณะที่นายเสริมปัญญาก็บอกว่าหลังเกิดเหตุทางโรงเรียน
ไม่ได้ตั้งใจปิดบังข้อมูลซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งผู้ปกครองบอกว่าตอนแรกทางโรงเรียนไม่ให้ตรวจสอบนะคะ
ทางโรงเรียนก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังอะไร
แต่อยากจะให้ตำรวจเป็นผู้ดำเนินการเพราะกลัวว่าจะเสียรูปคดี
แล้วก็จะให้ครูที่ปล่อยเด็กออกไปไปพบกับผู้ปกครองเด็ก
เพื่อขอโทษเพราะว่าหลังเกิดเหตุก็ไม่ได้ไปเยี่ยมน้องค่ะ
นอกจากนี้นะคะมีการสั่งตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ครูที่ปล่อยเด็กออกไปแล้วนะคะคาดว่ารู้ผลวันจันทร์หน้าค่ะ